ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ
กับผมธีรัชชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรี บริหารแผ่นดินล้มเหลว
กพร่องอย่างไร้แรง ไร้ประสิทธิภาพ
ไร้คุณธรรม ไร้จริยธรรมและความรับผิดชอบ
ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตเปิดเผย
ปกปิดการกระทำความผิดของตนเองและพวก
แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมและสังคม

พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้น
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
แสวงหาผลประโยชน์อันควรมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
สำหรับตนเองและพวกพ้อง

ครับ เรื่องที่กับผมจะอ

พลเอกประวิตรนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราครับ
ทั้งต้นน้ำกลางน้ำ ที่ปรากฏความอายุติธรรมอย่างชัดแจ้งที่สุด
โด่งดังเป็นข่าวไปทั่วโลก ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำกระบวนการยุติธรรมไทยที่มีการพูดเสมอว่า
คุกมีไว้ขังคนจน คุกมีไว้ขังคนจนแต่ถ้าคนรวยทำผิดมีทางออกเสมอ
แต่ถ้าคนรวยมีทางออกเสมอถ้าทำผิด
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
จนถึงวันนี้ปัจจุบัน ยังไม่สามารถเอาคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดมาลงโทษได้
และไม่สามารถเอาคนที่มีส่วนช่วยเหลือคนกระ
ทำผิดมาลงโทษ

เรื่องนี้ พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
เคยแต่งตั้งคณะกรรมการ สอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
กรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหก
โดยมีนายวิชามหาคุณเป็นประธาน
คณะกรรมการชุดดังกล่าวได้สรุปข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเบื้องต้นดังนี้นะครับ
มีความร่วมมือกันอย่างเป็นระบบ ของพนักงานในกระบวนการยุติธรรม
เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ทนายความ พยานและบุคคลทั่วไป
เข้าในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นดำเนินคดีจนถึงปัจจุบัน

โดยใช้ช่องโหวของกฎหมาย ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
อิทธิพลบังคับ และสร้างพยานหลักฐานเป็นเท็จ
เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหาให้รอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
มันเลวร้ายขนาดนี้เลยนะครับมีเรื่องอย่างนี้ในประเทศไทยเหรอครับ
เรื่องนี้ เป็นที่โด่งดัง ได้รับความสนใจจากประชาชนคนไทยและทั่วโลก
เป็นคดีที่ผมใช้กล่าวหาไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ตามข้อหาในการอภิปรายไม่วางใจครั้งนี้ครับ
คดีนี้ท่านพอนึกออกเราๆเพราะเป็นคดีดังมาก
คดีนี้คือคดี นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือทางสื่อมวลชนเรียกว่าคดีบอสกระทิงแดง
ที่เป็นผู้ต้องหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ดาบวิเชียร กลั่นประเสริฐ
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสนทองหล่อถึงแก่ความตายครับ
คดีนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไร
เข้าไปมีส่วนร่วมมือกันอย่างเป็นระบบ ในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอย่างไร
และสร้างความเสียหายแก่กระบวนการยุติธรรมของประเทศมากน้อยเพียงใด
เรามาติดตามดูกันทีละขั้นนะครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตท่านประธานครับมาทบทวนพื้นหลังของคดี
เพราะมันเกิดมานานแล้วจะโยงมาถึงปัจจุบันยังไง
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
เวลาประมาณตีห้าเศษ นายวรยุทธ์อยู่วิทยาได้ขับรถเฟอร์รารี่
พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนกันประเสริฐถึงแก่ความตาย
โดยไม่หยุดรถในทันทีหลังจากชนผู้ตาย
แต่กลับพาร่างผู้ตายไปไกลกว่าหกสิบเมตร
และลากรถจักรยานยนต์ให้ตายไปไกลถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตร
ซึ่งพบคราบโลหิต รอยต่างๆลากยาวตรงถนนสุขุมวิท
ระหว่างซอยสี่สิบเจ็ดจนถึงซอยสี่สิบเก้า
มีรอยคราบน้ำมันไปสิ้นสุดที่บ้านนายวรวิทย์อยู่วิทยา
แถวซอยทองหล่อ กรุงเทพมหานคร

ส่งผลตรวจความเร็วของผู้ต้องหาที่ขับรถ
เวลานั้นมีความเร็วทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งตามกฎหมายต้องขับในเมืองนะครับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต่อมาตำรวจได้มีคำสั่งฟ้อง
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาด้วยข้อหาหนึ่ง

ถึงแก่ความตาย

ขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด

ครับ ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด

พนักงานสอบสวนได้สั่ง ฟ้องดาบวิเชียร กัดประเสริฐฐานขับรถโดยประมาท

แต่เนื่องจากดาบวิเชียนเสียชีวิต

เมื่อตำรวจส่งเรื่องให้อายการ
พนักงานอายการสั่งฟ้องเหมือนกับที่
ตำรวจ ส่งเรื่องมา
แต่เพิ่มข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด

คดีนี้เป็นคดีที่สนใจของประชาชน

มี หกเจ็ดประเด็น

การขับรถด้วยความเร็วถึง

บนถนนสามเลนในใจกลางเมือง

เพื่อช่วยเหลือตามวิสัยวินยูชนพึงกระทำ
แต่กลับลากร่างตำรวจ

หลังชนแล้วก็มีการให้พ่อบ้านของครอบครัว
อยู่วิทยามารับสมอ้างว่า

ถือเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมา

ห้า ไม่มีการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกาย
วรยุทธ์ถึงสี่โมงเย็นของวันนั้น
ผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศ

มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จยัดเยียดตั้งข้อหาว่าผู้ตาย

ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ประชาชนตั้ง
คำถามกับระบบยุติธรรมของเมืองไทยครับ

คนรวยคนชั้นสูงได้หรือไม่

รู้สึกเจ็บแค้นแทนเพื่อนร่วมงาน

ก็ มีท่าทีที่จะ
ไม่ค่อย เร่งรัดติดตาม

ที่กระทำผิดมาเข้าสู่กระบวนการ

ทั้งหมดกลายเป็นแรงกดดันทางสังคมไปยัง
นายตำรวจผู้ใหญ่ให้กระตือรือร้นมากขึ้นครับ

แต่แล้วครับ จุดพลิกผันแรก

เรื่องราวที่ผมกล่าวมากระบวนยุติธรรมเดินหน้าของมัน

ถึงแก่ความตาย ขับรถเร็วเกินกว่า

และการตั้งข้อหาดาบวิเชียรกันประเสริฐ

สั่งฟ้องนายยุทธ์ตามที่ผมกล่าวข้างต้นครับ

กับการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า

พลเอกประยุทธ์วง จันโอชา

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

ชได้ตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นมาครับ

การทำงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ได้มีการตั้งกรรมธิการขึ้นมาเช่นเดียวกับสภาผู้แทนของเรานะครับ
หนึ่งในกรรมาธิการของสภานิติบัญญัติก็คือ คณะกรรม
ธิการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและ
กิจการตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบ
ทำงานเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม ก่อนอื่นจะไปที่อื่นเราดูว่าใคร
ใครในคณะกรรมาธิการชุดนี้ สภานิติบัญญัติ ที่กรรมาธิการชุดนี้เป็นส่วน
หนึ่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.
เลี่ยงอย่าไปเอ่ยชื่อครับ ครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
เรื่องนี้มันเกี่ยวยงกับ คดีนี้แต่ขอขออนุญาต
เอ่ยก่อนแต่ไม่ได้เอ่ยว่าผิดถูกยังไง จะพูด แต่ว่าไม่ไม่ไม่
ไม่อยากให้เอ่ยชื่อคนนอกครับ ที่ให้เอ่ยไปเพราะเป็นกรณี
ของผู้ต้องหาแต่ว่ากรณีของบุคคลภายนอก
กรุณาอย่าเอ่ยชื่อครับโดยข้อ บังคับครับเอ่อผมขออนุญาตเอ่ย
ห้าคนนี้ก่อนเพราะว่ามัน มันมีส่วนสำคัญ อย่าไป เอ่ยเลยครับ
ท่านประธานครับผมรับผิดชอบเองครับ ท่านพูดข้อเท็จจริงได้ครับ
ผมขอรับแล้วไม่ได้ครับผมขออนุญาตผมรับผิดชอบเอง
ไม่ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตครับ โดยไม่จำเป็นไม่อนุญาต
ที่อนุญาตให้เอ่ยนั้นก็เป็นคู่กรณี เป็นกรณีที่ปรากฏคดี
แต่คนเหล่านี้ไม่ใช่คู่กรณีไม่ใช่คู่คดีครับผม
แต่มีส่วนเชื่อมโยงกับ ครับท่านท่านอธิบายข้อเท็จจริงได้ครับ
แต่อย่าไปเอ่ยชื่อครับ ครับ เอ่อผมจะผมมาพูดไม่ได้เหรอครับว่า
มี น้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสองคน
เอ่ออย่าไปเอ่ยชื่อครับผมขอความกรุณาอย่าไปเอ่ยชื่อครับ
มิฉะนั้นผมก็จะโดนประท้วงด้วยครับครับ เชิญ ท่าน อุทิร ชัยอธิบายท่านประธานคือ ถ้างั้น จะจะเข้าใจข้อเท็จจริงได้ไงครับ
ที่จริงที่อนุญาตไปทั้งหมดเพราะว่าเป็นคู่กรณีอยู่ครับครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เปิดเผยอยู่แต่คนนอกนั้นไม่ใช่คู่กรณี
ไม่ใช่คู่ที่ถูกก็ดีครับเชิญนะครับ โอเคครับ
ผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะครับ มีน้องชายของพลเอก
ประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานกรรมาธิการ ซึ่งเป็นพลเรือเอก
มี พลตำรวจเอกซึ่งเป็นอดีตผบตรน้องชายของประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นกรรมาธิการ
มีพลตำรวจโท ซึ่งเป็นคู่เขยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นกรรมาธิการ
มีผบตร ซึ่งแต่งตั้งโดยพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา ในยุคคสชเป็นกรรมาธิการคนที่หนึ่ง
มีผบตรอดีตได้รับเสนอชื่อ เห็นชอบโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ประชุมกตลในการแต่งตั้งโดยการรับมอบอำนาจของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นกรรมาธิการ
ห้าคนนี้นะครับเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นหลักใหญ่ๆในคณะกรรมาธิการอันนี้นะครับ แต่ที่น่าสนใจครับ
คณะกรรมาธิการชุดนี้ได้สร้างจุดเปลี่ยนคดีจากที่พนักงานอัยการยุติไม่รับฟังการร้องขอความเป็นธรรมของนายวรยุทธ์หลายครั้ง
พลิกมาเป็นการสั่งไม่ฟ้องคดี มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับท่านประธาน
ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในขั้นกรรมาธิการ
นับแต่พนักงานพนักงานอัยการตัดสินสั่งฟ้องคดีนายวยุทธ์นายยุทธได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
ขอให้พิจารณาหลักฐานพยานใหม่นับสิบครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
พนักงานได้ยุติการร้องขอความเป็นธรรมทุกครั้ง จนถึงวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้า
นายวรยุทธ์ได้ให้ทนายความมายื่นขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการ
กฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ในประเด็นนะครับ ที่รองอัยการสูงสุด ท่านหนึ่งซึ่งเป็นสุภาพสตรี
ไม่นำเอาคำให้การใหม่ของ พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์
ที่เปลี่ยนความเร็วรถของนายวรยุทธ์วันเกิดเหตุจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาพิจารณา
โดยนายวรยุทธ์ขอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาว่าการกระทำของรองอัยการสูงสุด
สุภาพสตรีท่านนั้นมิชอบด้วยกฎหมาย ขอให้เรียกรองอัยการสูงสุดท่านนั้น
และผู้เกี่ยวข้องมาสอบอีกหลายๆนี่คือข้อร้องขอนะครับ
แต่ปรากฏว่า เมื่อถึงเวลาสอบข้อเท็จจริงครับ
มีการตั้งคณะทำงานนะครับ กลับไม่มีการเรียกคนที่ถูกร้องมาสอบ
ในประเด็นที่ร้องขอความเป็นธรรมท่านประธานที่เคารพครับ
แต่กลับเรียกพยานอื่นมาสอบเต็มไปหมดโดยมีการสอบข้อที่จริงอยู่สองประเด็นหลักก็คือ
เรื่องความเร็วรถ ไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตามที่กองพิสูจน์หลักฐานคำนวณมา แต่เป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อทำให้มันตกลง สอง
เรื่องดาบวิเชียนขับรถตัดหน้าโดยประมาทเองพยายามให้เป็นขับรถมาแต่เอง
ท่านประธานดูสิครับ นี่คือเอกสารที่ถูกนำเข้ากับที่การเป็นรายงานหนาเกือบร้อยหน้า
ไม่เกี่ยวกับการศึกษาการปฏิบัติหน้าที่ของรองอัยการสูงสุดที่ร้องขอความเป็นธรรมกับการท่ากรรมพิธีการเลยครับ
แต่ดูแล้วเหมือนการเอาคณะกรรมธิการเป็นกลไกเพื่อเพิ่มพยานหลักฐาน

เรามาดูว่ากระบวนการด้านหลักฐานผ่านกลไกกรรมาธิการเขาทำยังไงกันบ้างครับ
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องความเร็วรถ
ขอความอนุเคราะห์มอบหมายผู้เชี่ยวชาญมาให้ตรวจความเสียหายวัดความเร็วรถยนต์
ก็คือรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมนิยมเจ้าของทฤษฎีความเร็วรถ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งขัดแย้งกับรายงานแรกของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับที่ให้ความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
รองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์ได้มาเสนอเรื่องนี้ และได้ทำรายงานอย่างละเอียดต่อกรรมาธิการตามที่ผมชูให้ดูนี้นะครับ อันนี้เลยครับ
นายตำรวจที่ต้องการมาให้ความเห็นแย้งยืนยันว่าการคำนวณในตอนแรกของกองพิสูจน์หลักฐานนั้นถูกต้อง
ที่ให้ความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่พอถึงหน้าห้องคณะทำงานกรรมธิการที่ต้องสอบวันนั้น

ให้แต่ คุณสายประสิทธิ์เข้าไปให้การเต็มๆว่า เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตร
แต่ไอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่ให้เข้าห้องครับที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนคำให้การใหม่

ทำไมถึงไม่ให้พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์เข้าไปชี้แจงต่อคณะทำงานของกรรมาธิการ
ผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไง
ยังมีอีกกลไกหนึ่งครับที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่กรรมาธิการของสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับท่านประธาน
เป็นกลไกเพื่อเปลี่ยนหลักฐานความเร็วของรถเช่นกัน
ถ้าความเร็วต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดคือไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผู้ต้องหาสามารถหลุดรอดคดีได้ง่าย
เพราะถ้ามีการขับรถจักรยานยนต์ปาดหน้ากระทันหัน
ก็ถือว่าเป็นความประมาทของ คนขับรถจักรยานผู้ถูกชนเอง

แต่ถ้าขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอกาสที่จะรอดจากการสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการนั้นยากมาก

ด้วยเหตุนี้ จึงมีความพยายามในการเปลี่ยนข้อมูลความเร็วรถหลายครั้งครับ
แต่พนักงานอายการ ไม่รับฟัง
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่ง
ในระหว่างที่การร้องขอความเป็นธรรมครั้งที่เก้าต่ออัยการ
เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้า

พนักงานอัยการสั่งให้สอบสวน พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์จากกองพิสูจน์หลักฐาน
ในนามกองพิสูจน์หลักฐาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงชั่วโมงเพิ่มเติมครับ
แต่ปรากฏว่าการสอบพันตำรวจโทธนสิทธิ์ครั้งนั้น
มีการบังเอิญที่แปลกมาก ครั้งสำคัญเกิดขึ้นครับ
เรื่องนี้ผมได้สอบสวน ด้วยตัวเองเมื่อครั้งเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการปปช.
มีการให้การใช้มีการตรงกับหลายปากรวมถึงผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐาน
ว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์สองห้าเก้า อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งขณะนั้นเป็นกรรมาธิการกฎหมายในสภานิติบัญญัติด้วย
ไปพบกับผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐาน
วันนั้นไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ไป ยังมีคนอื่นอีกหลายคนเข้าไปด้วย
มันบังเอิญว่าเข้าไปพร้อมกันนะครับ ในเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน
หนึ่งในนั้นก็คือ รองศาสตราจารย์ดรสายวิสิทธิ์เกิดนิยม
คนที่ต่อมาคณะกรรมธิการในที่อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่งอยู่
เรียกเข้าไปให้ข้อมูลเรื่องความเร็วรถนะครับเข้าไปด้วยครับมีหลายท่านนะครับ
และบังเอิญ รองศาสตราจารย์ดรสายวิสิทธิ์ไปอธิบายเรื่องความเร็วรถนายยุทธ
ในขณะเกิดเหตุว่าคำนวณความเร็วได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตรงข้ามกับที่พันตำรวจโทธนสิทธิ์และกองพิสูจน์หลักฐาน
คำนวณไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผมถามท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าท่านเป็นพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์
ท่านจะกล้ามีความเห็นขัดแย้งกับอดีตผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และผู้เชี่ยวชาญที่มากับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้หรือไม่
จะกล้าไหมครับโดยปกติ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ
สุดท้าย ในวันนั้นพันตำรวจโทธนสิทธิ์ยอมให้การต่อพนักงานสอบสวน
เปลี่ยนความเร็วรถจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งขัดแย้งกับรายงานของกองพิสูจน์หลักฐานเดิมครับ
แต่เป็นการให้ในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามของกองพิสูจน์หลักฐาน
ต่อมา พันตำรวจโทธนสิทธิ์มาทบทวนคำนวณความเร็วใหม่
กับเพื่อนเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นถูกต้องแล้วครับ
พยายามจะขอแก้คำให้การเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

แจ้งกับพนักงานสอบสวนแต่รับแจ้งว่า
ได้ส่งสำนวน ให้แก่พนักงานอัยการแล้ว
คดีความเร็วรถขาดอายุความแล้ว
จึงไม่สามารถแก้ไขได้ในขณะนั้น

ไปถึงพนักงานอัยการในขณะนั้น

เรื่องนี้ก็จึงเป็นเหตุ

มีการนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมธิการ

เพื่อพยายามยัดหลักฐานเข้าสู่การพินาให้ได้

ที่ต้องการเข้าไปในกรรมธิการ

กลับไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ได้เข้าชี้แจงต่อคณะทำงานของ

คงมีแต่ในส่วนของ รองศาสตราจารย์

กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เข้าไปเท่านั้น ฝ่ายขัดแย้งไม่ได้เข้านะครับนี่คือเรื่องภายในของกรรมาธิการ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในรายงาน ผลการสอบสวนของ
ของคณะกรรมการที่นายวิชาเป็นประธาน ยืนยันว่า
เป็นหลักฐานว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
เพื่อช่วยเหลือช่วยเหลือนายวรุษจริง

ดาบวิเชียรขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าเองโดยประมาท เพราะต้องสององค์ประกอบนะถึงจะ
ไม่ฟ้องได้ ความเร็วต้องต่ำกว่ากฎหมายแปดสิบ
ต้องตัดหน้าเองประมาทเองถึงจะหลุด มีการนำพยานสองคนมาให้ข้อเท็จจริง
ต่อคณะทำงานของกรรมาธิการเมื่อวันที่สี่สิงหาคมสองห้าห้าเก้า
ห่างจากวันเกิดเหตุถึงสี่ปี ก่อนหน้านั้นไม่มานะครับ
รุ่นสองสาม อี สีขาวอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
ขับตามหลังดาบวิเชียรระยะประมาณสิบเมตรและทั้งสองเห็นว่าดาบวิเชียรขับรถสายไปสายมา
ปาดหน้าจากเลนหนึ่งไปเลนสองรถกระบะหลบปาดหน้าไปชนรถของนายโลยุทธเอง
ให้ข้อที่จริงแบบนี้ มันชัดเจนว่า จงใจที่บอกว่าดาบวิเชียรขับรถโดยประมาทเอง
เพื่อให้สำนวนฟ้องนายวรยุทธ์นั้นอ่อนลงครับนี่คือเรื่องที่เกิดในกรรมาธิการนะครับ
การที่พยานสองปากให้ข้อเท็จจริงว่าขับรถห่างจากรถจักรยานยนต์ของดาบวิเชียร สิบ เมตร

เอาละครับเรามาพิสูจน์กันดูไหมครับว่ามีจริงๆไหม
ผมมีท่าภาพนะครับ คลิปวิดีโอในที่เกิดเหตุครับว่า
เห็นรถสีขาว รถเบนซ์สีขาวขับ สิบเมตร
ห่างสิบเมตรกับรถดาบวิเชียนจริงหรือไม่
อยากให้ทางเปิดคลิปดูครับ
ท่านดูนะครับรถดาบวิเชียรนะครับคันสีแดงๆนะครับ
ไม่มีรถตามสิบเมตรเป็นร้อยเมตรหลายร้อยเมตรแล้วครับ
นี่รถกระบะนะครับนี่รถรัฐบอสอยู่ที่ยานะครับ
ห่างไปอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าร้อยเมตรได้ไหมครับ
ถึงมีรถแท็กซี่ ห่างไปอีกก็มี รถกระบะอีกคันหนึ่ง
ไม่มีรถเบนซ์สีขาวสองสามอีสีขาวเลยครับ
ดูกี่เที่ยวก็ไม่ปรากฏรถเบนท์ขับตามเลย
พยานที่ให้การนี้จริงหรือเท็จผมเชื่อว่าท่านประธานดูแล้วน่าจะพิจารณาได้ครับ
ดูอีกเที่ยวเห็นไหมครับ แท็กซี่ขับตามนะครับ

นี่ครับ แล้วทำไมคณะกรรมการคณะทำงานในกรรมาธิการชุดนี้ถึงเชื่อ
ไม่ดูคลิปเลยว่ามีจริงไหมให้การอย่างนั้น

คือการสรุปรายงานที่มีการระบุพยานหลักฐานใหม่
อันเป็นคุณกับนายวรยุทธ์ส่งให้แก่พนักงานอัยการ
รายงานฉบับนี้ครับ เนี่ย

กรรมาธิการในชุดเดียวกันหลายคนก็ยังคัดค้านว่าไม่เหมาะสมครับ
โดยในในบันทึกการประชุมกรรมาธิการวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน
ระบุชัดเจนว่า ท่าน ศาสตราจารย์ พิเศษ พัฒศักดิ์วรรณแสง
ทักท้วงรายงานดังกล่าวว่า เป็นการแสดงหลักฐานสำคัญ
หักล้างคำสั่งฟ้องเดิมเป็นความเห็นที่ฟันธง
ซึ่งไม่เหมาะที่จะออกไปจากกรรมาธิการ
เนี่ยตามรายงานประชุมนะครับชวเลขนะครับอันนี้
แต่ ท่านประธานที่เคารพครับ
ประธานคณะกรรมธิการซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประวิตร
ก็ยืนยันที่จะส่งรายงานนี้ให้แก่พนักงานอัยการครับ
และกรรมาธิการที่เป็นคู่เขยของพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันสนับสนุน
ให้ส่งรายงานให้กับกรรมธิการครับซึ่งปรากฏตามรายงานชวเลข

ดังนั้น วันที่ยี่สิบสองธันวาคม
คณะกรรมธิการกฎหมายกระบวนการยุติธรรม
และกิจการตำรวจสภานิติแห่งชาติ
จึงได้มีมติส่งรายงานนายยุทธอยู่วิทยา
ไปยังสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้และสำนักงานอัยการสูงสุด
มาถึงตรงนี้ ท่านคนเห็นแล้วครับว่า
กระบวนการช่วยเหลือในยุทธ์โดยใช้เครือข่าย
ประยุทธ์ประวิตร สมคบกันเป็นระบบขนาดไหน
มีการร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการรวมตั้งแต่ต้นแล้วถึงสิบสามครั้ง
มันทำให้รายงานกรรมาธิการฉบับยัดพยานหลักฐานใหม่ไม่ถูกนำมาใช้
พนักงานอัยการได้เรียกตัวนายวรยุทธ์มาเพื่อจะนำตัวไป
รายงานตัวโดยอาจจะนำไปฟ้องศาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า
แต่นายวรยุทธ์ได้ออกนอกประเทศไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้า
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกศูนย์ ศาลอาญากรุงเทพใต้ได้ออกหมายจับนายวรยุทธ์
เอาละครับ พอหมายจับแล้วจะทำไงบ้าง
มีกลไกอะไรบ้างที่ที่จะช่วยเหลืออีก

ผลตำรวจตีอภิชาติสุริบุญญาผู้บังคับการกองการต่างประเทศในขณะนั้น
ซึ่งเป็นตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญการติดตามผู้ต้องหาที่หลบหนีไปต่างประเทศ
ระดับแนวหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ได้มีการประสานงานออกหมายแดงตำรวจสากล
ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติของตำรวจที่ตั้งใจทำงานครับ

หมายแดงก็คือ หมายที่ออก เพื่อติดตามผู้ต้องหา
หรือผู้ที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วและมีหมายจับหนีไปอยู่ต่างประเทศ
เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศมีสมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประเทศ
หมายแดงนั้นนะครับมีอยู่สองแบบ
คือหมายแดงแบบส่วนบุคคล ที่เห็นได้เฉพาะเจ้าหน้าที่
มีคนสามารถเห็นได้เป็นพันล้านคน
ท่านประธานที่เคารพครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้า
พลตำรวจตรีอภิชาติได้ประสานงานตำรวจสากลออกหมายแดง

เพื่อทำการติดตามตัวให้ได้ง่ายเป็นสิ่งที่ดีที่ตำรวจ ที่ดีพึงกระทำ
เพราะคดีนี้เป็นคดีได้รับความสนใจจากประชาชน
ถ้าใช้หมายแดงฐานะตลอดไป โอกาสที่จะ ติดตามตัวนายยุทธมาดำเนินคดีจะง่าย
เพราะมีคนเห็นทั่วโลกเป็นพันล้านคน
หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตั้งใจ ที่จะนำตัวนายวรยุทธ์มาดำเนินคดี
ตามเสียงเรียกร้องของประชาชนและตำรวจชั้นผู้น้อยทั่วประเทศ
ก็จะต้องสนับสนุนให้พันตำรวจตรีอภิชาติทำงานอย่างเต็มที่
มันเป็นความปกติที่ผู้เป็นผู้นำของประเทศ
ผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีพึงกระทำ
มันเป็นความปกติที่ผู้นำประเทศและเป็นนายกรัฐมนตรีพึงกระทำ ท่านประธานที่เคารพครับ
แต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ความปกติที่ผู้นำพึงกระทำ มันกลายความเป็นความไม่ปกติ
ความปกติที่ผู้นำนายกรัฐมนตรีพึงกระทำกลายเป็นความไม่ปกติ

ภายใต้คดีที่ถูกอำนาจมืดพยายามบิดผัน
นายตำรวจที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาคนนี้
กลับถูกสั่งย้ายเป็นผู้การประจำภาคสามเพียงเก้าวันหลังจากมีการออกหมายแดง

เก้าวันเนี่ยนะครับหลังจากออกหมายแดง
ท่านทราบไหมครับว่าใครเป็นคนสั่งย้าย ท่านประธานครับ บุคคลนั่งหัวโต๊ะกตล.
ในวันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ที่มีคำสั่งอันนี้คือ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งรับมอบหมายมอบอำนาจจากนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ไปย้ายคนที่ตั้งใจจะทำงานตามจับ
นายวยุทธ์มาดำเนินคดีเอาออกมันหมายความว่าไง
ท่านต้องการที่จะไม่ให้มีการตามจับตัวได้ใช่ไหมครับ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์ ใช่ไหมครับตอบผมมา
ที่หลบไกลไม่ไม่มาเผชิญหน้านะครับ
นี่คือจุดหนึ่งที่สำคัญ ไปสกัดไม่ให้ติดตามได้ดีนะครับ
เมื่อพันตำรวจโทอภิชาติพลตำรวจตรีอภิชาติโดนย้ายหมายแดงก็โดนระงับชั่วคราว
ตามการร้องเรียนนายวรยุทธ์ ก่อนที่จะไปออกหมายใหม่อีกครั้ง
แต่ถูกเปลี่ยนเป็นหมายแบบบุคคลครับคือดูได้เฉพาะเจ้าหน้าที่
คนทั่วไปเป็นพันล้านคนไม่สามารถเช็คในอินเตอร์โพลได้
และที่สำคัญครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
ที่ดูแล้วท่านเนี่ยต้องการที่จะไม่ให้เกิด เลขหนังสือเดินทางที่ตำรวจไทย
ใส่ในข้อมูลในหมายแดง ยังเป็นหนังสือเดินทางที่ทางไทย
ทางการไทยยกเลิกไปแล้วครับ ทำให้หมายแดงนี้นะครับ
คือยกตั้งแต่ห้าพฤษภาคม หกสิบ ทำให้หมายแดงนี้เป็นหมายปาหี
ทางเดิมที่ถูกยกแล้วไปการหลบหนีได้
ตายหีชัดๆครับ ท่านอาจสงสัยว่าในเมื่อหนังสือเดินทาง
ที่ออกโดยไทยมีอยู่เล่มเดียวคือเล่มที่ถูกยกเลิก
ถ้าไม่ใช่เลขหนังสือเดินทางเล่มนี้จะใช้เลขไหน

ไม่ได้มีช่องให้ใส่แค่เลขหนังสือเดินทางครับ
เช่น รูปหน้า มีรูปหน้านะครับ
เช่นลายนิ้วมือ และหรือม่านตา
ซึ่งจะทำให้การติดตามตัวง่ายขึ้นมาก
แต่ตำรวจไทยซึ่งมีลายนิ้วมือนายยุทธ
อยู่ในกองทะเบียนประวัติตอนดำเนินคดีอยู่แล้ว
ที่กระทรวงต่างประเทศ ทำพาสปอร์ตก็มีอยู่แล้ว
มีภาพถ่าย ทำหนังสือเดินทาง
ถ้าถ่ายดำเนินคดีก็มีอยู่แล้ว
ทำให้หมายแดงที่แลกมากับการถูกย้ายของคุณอภิชาติ

ท่านเจตนาหรือเปล่าครับ
ผบตร ซึ่งตั้งโดยคนของท่านทั้งหมด

ท่าน มีส่วนได้เสียตรงนี้หรือเปล่า

วิบากรรมที่พลตำรวจตรีอภิชาติได้รับจากการขวางการบิดเบือนคดีของนายยุทธ

พลตำรวจตรีอภิชาติได้เลื่อนขั้นตามลำดับอาวุโส

กองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำแหน่งนี้มีหน้าที่สำคัญหนึ่งคือการ
มีอำนาจทำความเห็นแย้งอัยการสั่งไม่ฟ้อง
คดีถึงที่สุด คือมีถ้าเป็นอัยการสูงสุดก็สามารถเสนอให้
แทนเสนอให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคน ทำความเห็น
แต่จะเชื่อตรงนี้เป็นหลัก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ตำแหน่งนี้จึงเป็นประเด็นตำแหน่งสำคัญในการที่จะทำเห็นแย้ง
อัยการสูงสุดกรณีสั่งไม่ฟ้องครับ
ผลตำรวจโทอธิชาติพลตำรวจตรีอภิชาตินะครับ
ตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ตุลาคมสองห้าหกหนึ่ง และก็ตามปกติ
จะได้อยู่ไปจนถึงประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ตุลาคมสองพันสิบสาม แต่เขากลับถูกโยกย้ายในวาระ
แต่งตั้งตุลาคมปีหกสองไปเป็นรองผู้การส่งกำลังบำรุง
ดูเผินๆไม่น่าจะมีอะไร ท่านประธานครับ
แต่การโยกย้ายครั้งนี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่
เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่เราไปดูกันต่อนะครับท่านประธานครับ
ก่อนอื่นผมจะทบทวนความจำเฉลยก่อน คนที่สั่งย้าย
พลตำรวจตรีอภิญาตรอบแรกคือพลเอกประวิตร
นะครับอันนั้นนะครับ แต่คนที่สั่งย้ายรอบสอง
ประยุทธ์ในรัฐบาลปัจจุบันนี้ครับ ไปย้ายเขาครับ
ย้ายเพื่ออะไรครับมาดูชัดนะครับ
การประชุมกตลวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หก
เพื่อประชุม โยกย้ายตุลาคมหกสองนะครับ
ท่านเป็นหัวโต๊ะ
ไปย้ายในตำรวจที่ทำงานตรงไปตรงมาทำไม

มันมีคำตอบที่เป็นเรื่องน่าบังเอิญ
เอาละนี่การย้ายตำรวจออกจากกองคดีที่ต้องสามารถเห็นแย้งได้นะครับ
ในส่วนที่บังเอิญอีกอันหนึ่งครับ
อายการสูงสุดและรองอายการสูงสุด

โดยผู้พิจารณาแต่งตั้งอัยการสูงสุดก็คือ วุฒิสภา
วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์สองร้อยห้าสิบคนนั่นแหละครับ

เปลี่ยนอัยการสูงสุดและรองอัยการสูงสุดด้วย

คืออัยการสูงสุดหรือรองอัยการสูงสุดสั่งได้
อีกส่วนหนึ่งผู้จะเห็นแย้งตำรวจ
ที่ดูแล้วอาจจะขัดขวางได้ถูกย้ายออกครับ
สองขาพร้อมกันปุ๊บครบองค์ประกอบลงตัว

หลังจากพันตำรวจตรีอภิชาติถูกย้าย

และมีการย้ายอัยการสูงสุดรองอัยการสูงสุดคนใหม่เข้ามาแทนแล้ว
พอดีเป๊ะตรงนี้องค์ประกอบสององค์ประกอบครบกันแล้วนะครับ

เอ่อคือ การร้องของวันทุกครั้งนี้จึงเป็นผลขึ้นมาได้
เอาละร้องมาตั้งสิบสามครั้งไม่ไม่เป็นผล
ครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นผลเลยเพราะองค์ประกอบครบสองอันครับ
พนักงานอัยการได้สั่งให้สอบพยานเพิ่ม
สอดคล้องกับรายงานคณะกรรมาธิการ

คือความเร็วรถเนี่ยครับ ก็สอบว่าความเร็วก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุด

มีการสอบเข้ามา และต่อมายังไงครับ

มหกสาม รองอัยการสูงสุดผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ
มีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาครับ

จากพยายามมาสิบสามครั้ง ไม่สำเร็จ
พอถึงตรงนี้โยกย้ายปีตุลาปีหกสอง
ขาขาอายการรองอายการสูงสุด

นี่ขาที่หนึ่งสำเร็จนะครับ ยี่สิบ มกราคม หกสาม

ผลจากการย้ายของพลเอกประยุทธ์ประวิตรนะครับ

เพื่อเสนอต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หรือ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะต้องเป็นคนหลักในการพิจารณาแล้วครับเห็นไหมแย้ง
ซึ่งแนวโน้มโอกาสโอกาสที่จะแย้งเนี่ยสูงมาก

ทำไมถึงย้ายพลตำรวจตรีอภิชาติออกไป
ทั้งที่ยังสามารถอยู่ได้ถ้าอยู่นี้ต้องพิจารณาแน่นอน

ต่อมาครับ วันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกสาม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีความเห็นไม่แย้งคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ
องค์ประกอบครบคนสั่งไม่ไม่ฟ้อง
คนสั่งไม่เห็นแย้งตรงกันปั๊บคดีก็จบสิครับ
จบโดยมีองค์ประกอบคือการ วุฒิสมาชิกเลือก

จบโดย พลเอกประยุทธ์ได้ย้ายพลตำรวจตรีอภิชาติออกไปจากคนที่ทำเห็นแย้งนะครับ

เงียบมาก เงียบจริงๆ

มันเกือบจะถือได้ว่า เป็นความสำเร็จของกระบวนการสมคบคิดประยุทธ์ประวิตรที่ทำมาหกปีเต็ม ในการกลับคดี ช่วยเหลือนายยุทธการสั่งไม่ฟ้องของอัยการทำกันแบบเงียบกริบ ไม่มีการแพร่งพรายมานานนับเดือนเศษ
แต่แล้ว เรื่องก็แดงขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่แดงขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ทำให้ประชาชนกลับให้ความสนใจ และแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อกระบวนการยุติธรรมไทยครับ
เห็นชัดว่าไม่อาจนำตัวผู้มีเงินอิทธิพลมาสู่กระบวนการได้
ข่าวมันดังขึ้นอีกครั้งครับ และดังมากด้วย
สำนักงานอัยการสูงสุดก็ตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบพิจารณาการสั่งคดีวยุทธ์
แต่ผลสอบครั้งนั้น ไม่พูดถึงความรับผิดของพนักงานอัยการคนใดเลยครับ
ไม่มีการพูดถึงความผิดของพนักงานอัยการคนเลยคนใดเลยแปลกไหมครับ
แต่ไปสั่งให้ตำรวจดำเนินคดีเพิ่มเติมจากนายยุทธในข้อหาเสพโคเคนและประเด็นขับรถเร็วเกินกำหนด
ในวันเดียวกัน สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเช่นกันครับ
ผลออกมาพบว่ามีตำรวจผิดวินัยไม่ร้ายแรงบางส่วน และเสนอให้ส่งพยานหลักฐานเกี่ยวกับความเร็วรถให้อัยการ
ปปช ก็เคยสอบข้อเท็จจริงเหมือนกันครับ เรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ก็บอกว่า พบว่ามีความผิดไม่ร้ายแรง บุคคลความผิดไม่ร้ายแรงเหมือนกัน
มันเป็นอะไรครับกระบวนการยุติธรรมไทย อัยการตรวจสอบเรื่องใหญ่ขนาดนี้มีแต่คนที่ผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ทั้งตำรวจ ทั้งปปช ในส่วนของอัยการสูงสุด ไม่พิจารณาความผิดใครเลยเหรอครับ
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์ไม่รู้สึกอะไรเลยครับสั่งแบบนี้ออกมา
ก็ตำรวจบางคนผิดวินัยไม่ร้ายแรงเหมือนกัน
ดังนั้นการที่จะส่งเรื่องไปให้ปปชตรวจสอบอีกทีหนึ่งผลน่าจะไม่ต่างจากเดิม
ดังนั้นการส่งเรื่องให้กับตำรวจแห่งชาติตรวจสอบอีกทีผลก็ไม่น่าจะแตกต่างจากเดิม
ดังนั้นส่งให้อัยการอีกทีจะต่างจากเดิมเหรอครับ
เอาละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ต่อมานะครับ
ตำรวจได้ดำเนินคดีและการสั่งฟ้องนายยุทธในข้อหาขับรถชนคนตายและเสพโคเคน
และมีการออกหมายแดงติดตามตัวในยุทธกลับมาดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังติดตามกลับไม่ได้ เพราะหมายแดงที่ออกไป
เป็นหมายแรงที่ใช้เลขหนังสือเดินทางที่ยกเลิกไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมสองห้า
ท่านบอกไม่รับรู้ได้ไหมครับเรื่องดังขนาดนี้ท่านประยุทธ์
ไม่ติดตามเลยครับหมายแดงที่ออกไปข้างหลังก็คือหมายปลายหี่หมายส่วนบุคคลครับ
ไอ้ที่ตามไม่ได้ปัจจุบันก็คือหมายไปหีคาอยู่ครับ
ท่านไม่ใส่ใจประชาชนเลยว่าเขาอยากจะเห็นความยุติธรรมจริงๆ
ท่านไม่ใส่ใจในตำรวจชั้นผู้น้อย ว่าเขาเจ็บแค้นคดีนี้ยังไง ที่ตำรวจตาย
คนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำเฉยเมยทำออกหมายหมกเม็ดอย่างนี้ไปย้ายคนที่ทำจริงอย่างนี้
และไปย้ายคนจะแย้งคดีตั้งคนขึ้นมาเป็นระบบอย่างนี้
ท่านไม่ละอายใจบ้างเหรอครับท่านพลเอกประยุทธ์
ยังมีอีกหลักฐานหนึ่ง ที่แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการติดตาม
โดยตัวนายวรยุทธ์เลยครับ ก็คือ การที่สถานทูตออสเตรีย
ประจำประเทศไทย เขาอุตส่าห์แจ้งข้อมูลว่า
นายวรยุทธ์ขอวีซ่า เชงเก้นนะครับ วีซ่าเชงเก้นนะครับ
เป็นวีซ่าที่เข้าออก ยี่สิบหก ประเทศในยุโรปได้
แสดงว่าน่าจะพำนักและเดินทางเข้าออกในแถบยุโรป
แต่สิ่งที่ตำรวจทำคืออะไรครับ เดี๋ยว ผมต่ออีกนิดก่อนว่า
กลุ่มประเทศยุโรปใช้ข้อมูลลายนิ้วมือและใบหน้าในการเข้าออกเมืองอยู่แล้ว
ก็จะตามโดยตัวในยุทธ์ได้ง่ายเดินทางยี่สิบหกประเทศเนี่ย
ง่ายนิดเดียวเดินโป๊ะก็เสร็จแล้วครับ
ออสเตรียมีที่ตั้งของ โรงงานของ กระทิงแดงด้วยนะครับ
แต่สิ่งที่ตำรวจไทยทำคืออะไรครับ
คือการส่งจดหมายไปยังกระทรวงต่างประเทศ
ขอให้สถานทูตไทยในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
ช่วยตามสืบหาที่อยู่ในยุทธ์แล้วแจ้งให้ตำรวจทราบครับ
ทำส่งไปรษณีย์จดหมายเป็นพิธีทำเป็นพิธีหรือเปล่าครับ
ส่งจดหมายไม่ตามเองไม่ใส่ระบบเองไม่ขวนขวาย
หรือถูกสั่งมาว่าอย่าตาม ให้ทำพิธีก็พอ
จะสั่งจากใครครับมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับนายกรัฐมนตรีครับ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตั้งโดยนายกรัฐมนตรีครับ

ไอ้ที่ส่งหนังสือไปให้เขา หาที่อยู่และแจ้งให้ตำรวจทราบนะครับ
ถึงต้องไปเที่ยวสืบหาตัวผู้ต้องหาให้ตำรวจครับ

สามารถตามได้ แต่ถูกสั่งว่าไม่ให้ทำ
สอง ตำรวจไทยไม่รู้เรื่อง
ซึ่งผมว่าอันที่สองเนี่ยเป็นไปไม่ได้ผมเชื่อว่าเขามีสติปัญญานะครับ

ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติในยุคนั้นกับนายกรัฐมนตรี
แบบนี้แสดงเห็นชัดครับว่า ท่านไม่ได้ตั้งใจจะนำตัวนายวรยุทธ์กลับมาดำเนินคดีเลย
และผมถามว่าแบบนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องถูกฟ้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
กับความผิดตลอดทางของคดีนี้
และความไม่กระตือรือร้นในการติดตามตัวนายยุทธกลับมาดำเนินคดี
จะต้องถูกนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการสอบวินัยหรือไม่

ท่านสุเอียหรือเปล่าครับ ถามจริง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่อยู่ในตำแหน่งในช่วงนี้คือใครครับ

คน พลตำรวจเอกท่านหนึ่ง
ที่พรรคพลังประชารัฐกำลังจะส่งลงผู้ว่า

หลักฐานสำคัญที่สุด
ที่จะยืนยันว่ากระบวนการบิดผันคดีช่วยเหลือนายยุทธ

ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้ครับ

พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีนายยุทธ
กระแสความไม่พอใจของประชาชน
พุ่งสูงสุดจนกระทั่งลำพังการตั้งคณะกรรมการสอบ
โดยตำรวจและอัยการไม่สามารถลดกระแสสังคมได้
สุดท้ายผลเอกประยุทธ์ จันโอชา

คดีวรยุทธ์มีนายวิชามหาคุณเป็นประธาน
คณะกรรมการชุดนี้
ใช้เวลาเพียงสามสิบวันทำงานอย่างแข็งขัน
ผมชื่นชมนะครับและกล้าฟันธง

ผมชื่นชมคณะทำงานของท่านอาจารย์วิชามหาคุณอย่างใจจริง

มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือ

และมีข้อเสนอให้ดำเนินคดีอาญาและลงโทษทางวินัยกับคนแปดกลุ่มคือ
พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับสำนวน
พนักงานอายการที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ผู้บังคับบัญชาซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่
สมาชิกสนทซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่
ทนายความซึ่งกระทำผิดกฎหมาย

ตัวการผู้ใช้สนับสนุนการถือดังกล่าว

ซึ่งปปทก็ต้องส่งเรื่องให้ปปช.

แต่จนถึงขณะนี้ผ่านไปแล้วห้าเดือนครับ
ไม่มีการขยับยื่นเอาผิดใด
ผมเชิญเลขาธิการปปทมาเขาบอกว่า
เขาต้องส่งเรื่องให้ปปช.

ถามว่าเคยสอบมาสองครั้งความผิดไม่ร้ายแรง

เขาส่งเรื่องไปให้อัยการสอบป่านนี้เรื่องก็ยังไม่เคลื่อนเขาส่งเรื่องให้ปปชสอบเคยบอกว่า มีนายตำรวจบางคนความผิดไม่ได้แรงจะได้เรื่องไหมครับ

ไม่ตั้งใจทำจริงเอาเอาความผิดจริงๆนะครับ

มาดูนะข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ ของนายวิชามหาคนทั้งทั้งที่นี่เป็นข้อเสนอจากกรรมการชุดที่นายกตั้งเองนะครับ
ถึงขั้นนายวิชานะครับมาให้การต่อข้อจริงก่อกรรมาธิการปปชซึ่งผมนั่งอยู่
เมื่อมาให้ข้อมูลวันที่สิบหกธันวาหกสามที่ผ่านมาเขาให้การอย่างนี้นะครับ
ให้ให้ข้อจริงว่าฝากกรรมาธิการปปชติดตามต่อด้วย ผมมาสุดทางแล้วจริงๆ
โอ้โหนี่คนระดับที่ตั้งใจจริงๆผมชื่นชมท่านมาก
ท่านบอกว่าฝากกรรมาธิการปปชติดตามต่อด้วย ผมมาสุดทางแล้วจริงๆ
เรื่องนี้สุดทางในวิชาเพราะอะไรหรือครับ
ไม่ใช่แค่เพราะประธานปปชเคยเป็นหัวหน้าเคยเป็นหน้าห้องของพลเอกประวิตรหรือเปล่า
แต่ยังเป็นเพราะท่านกลับขึ้นไปดูแปดกลุ่มที่ว่า
ผมจะเว้นกลุ่มที่เป็นข้าราชการประจำนะครับและเอกชนไปนะครับ
เพราะผมอยู่ในการอภิปรายไม่วางใจท่าน

สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่มีส่วนแทรกแซงคดี
ก็มีสองคนคือน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นประธานคนหนึ่งเป็นกรรมธิการคนหนึ่ง
และมีคู่เขยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นกรรมาธิการ
ใช่หรือไม่ครับท่านถึงไม่ทำอะไรเขา

ที่ท่านและพลเอกวิทย์ตั้งด้วยมากับมือ
ใช่หรือไม่คนหนึ่งกำลังจะสนับสนุนให้ลง
แคนดิเดตผู้ว่ากทมในนามพรรคที่ท่านกำกับดูแลอยู่
ใช่ไหมครับผลเอกประวิตรวงสุวรรณ

ผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองที่แทรกแซง

คือตัวพลเอกประยุทธ์จันโอชาเองใช่ไหมครับ

พลเอกประวิตรวงสุวรรณใช่หรือไม่ครับ
ท่านกล้าเปิดเผยรายงาน ห้าพัน หน้าให้ประชาชนทราบไหมครับ

ผมว่าท่านไม่กล้า
ท่านเป็นชายชาติทหารจริงๆครับ

ขายความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม
ขายชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่แม้ตายแล้วยังถูกป้ายสีว่าเป็นคนผิด

ศรัทธาที่ตำรวจผู้น้อยที่มีต่อท่านในฐานะผู้บังคับบัญชา

นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทำหน้าที่อย่างซื่อตรง
ถูกโยกย้ายกลั่นแกล้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า

หรือจริงแล้วแค่เรื่องผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินครับ

ไม่ใช่คดีอาญาสะเทือนขวัญทั่วไป
แต่เป็นคดีที่สั่นคลอนความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชน
มีต่อกระบวนการยุติธรรมไทยทั้งระบบ
สร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของประเทศ
ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับท่านประธาน
หากพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
แทรกแซงกระบวนการเอาผิดนายประยุทธ์ตั้งแต่ต้นน้ำ
แต่มันเหมือนกับพฤติกรรมของ

ดลบันดาลให้กับใครก็ได้ที่เข้ามาสวามิภักดิ์
เสนอผลประโยชน์ให้กับตนเอง

เพื่อความสามัคคีของคนในชาติ

นี่แหละครับ ที่ท่านบอกว่า
ท่านรัฐประหารเข้ามาเพื่อความสามัคคีของคนในชาติ
เพื่อปราบปรามการทุจริต

ท่านเข้ามาเพื่อสร้างระบบมาเฟียแบบนี้

บนความเจ็บปวดของตำรวจชั้นผู้น้อย
บทขยี้ศักดิ์ศรีของกระบวนยุติธรรมใช่ไหมครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับ

ให้ความร่วมมือในการไม่ระบุชื่อบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ท่านนายกรัฐมนตรีเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ
ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
กรณีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาผู้ต้องหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ ในดาบตำรวจวิเชียน นะครับ
แก่ความตายนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าสะเทือนใจของทุกคนในสังคมนะครับ

เรื่องนี้เกิดตั้งแต่วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อย
แต่ก็ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าการดำเนินคดีนั้นมีความล่าช้าผิดปกติ
มีข้อสงสัยจากสาธารณชนว่ามีการช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
ลักษณะที่เป็นกระบวนการเป็นการทำลายความเชื่อมั่นและศรัทธา
ที่จะมีต่อกระบวนการยุทธรรมของประเทศอย่างร้ายแรงนะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันนะ
จะบอกว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ผมรังเกียจคนพวกนี้ หนีคดีอยู่ต่างประเทศ
แล้วผมเห็นใครออกหมายอะไรไปแล้วแต่ไม่เคยได้กลับมาสักคนเลย นะ
คดีอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ท่านพูดดูน่าฟังน่าเชื่อถือนะครับ
ตั้งอกตั้งใจนะก็ขอบคุณนะครับข้อมูลบางอันก็ผมจะดำเนินการต่อไป
แต่วันนี้กลับเรียนว่าหลังจากที่รัฐบาลได้มีคำสั่งในการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
เรื่องนี้นะครับข้อเท็จจริงเพื่อแก้ไขความบกพร่องที่เกิดขึ้น
โดยมีท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการ นะครับ
อย่างที่คนทราบดีแล้วก็ได้กำหนดให้มีการรายงานผลการสอบสวนให้ผมทราบในทุกสิบวันนะครับ
จากคณะกรรมการตรวจสอบได้ตรวจสอบข้อที่จริงโดยละเอียดได้เชิญเจ้าหน้าที่
พนักงานอายการผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนองค์กรหน่วยงานเกี่ยวข้องมาชี้แจงประกอบการพิจารณานะครับ
และรายการผมมาสามครั้ง ครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันหกสิบสาม
ครั้งที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันหกสิบสาม
และครั้งที่สามเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ซึ่งประธานคณะกรรมการตรวจสอบได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วด้วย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
หมายแดงนะครับเพื่อติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งทางอินเตอร์โพลได้ออกหมายแดงไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน
ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังประสานงานกับตำรวจสากล
เพื่อนำผู้ต้องหามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ตามขั้นตอนของกฎหมายไปต่อไปนะครับ
ผมได้มอบหมายให้สำนักงานปปทและหน่วยงานกลาง
ในการกำกับติดตามแจ้งผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบ
ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า หน่วยงาน

สำนักงานปปทได้รายงานผลความคืบหน้า
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้

กอนะครับแจ้งว่าได้มีการประชุมครั้งที่สิบ
ปี สองพันหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันหกสิบสาม
เลือกนายภัยรัฐวรปานีผู้ทรงคุณวุฒิ
เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนขั้นต้น
สอบนายเนธนาคสุขกรณีกลับคำสั่งไม่ฟ้อง
คดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
แต่ต่อมานายภัยรัฐวรปานีได้ยื่นหนังสือลาออก
ขอถอนตัวกอจึงมีมติแต่งตั้ง
ในประสานหัตกรรม ผู้ทรงคุณวุฒิ
เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนขั้นต้นคนใหม่
ส่วนกรณีข้าราชการพนักงานอัยการผู้ปรากฏข้อเท็จจริงรายอื่นได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วด้วยนะครับ เรื่องที่สองกรมสอบสวนคดีพิเศษรายงานว่าขณะนี้
ยังไม่มีการประชุมคณะประการคดีพิเศษ

มีมติให้คดีความผิดทางอาญา
ใดเป็นคดีพิเศษพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ภายหลังจากที่คณะอนุประการกันกรองคณะที่สี่
ได้มีมติว่าไม่มีเหตุสมควร
นะครับ เสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษนะครับ ผมก็รับรายงานมา ตามนี้นะครับ เรื่องต่อไปเรื่องที่สามสภาทนายความแจ้งว่าคณะกรรมการมารยาททนายความ

โดยนายอลันศรีสลวยเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวน

บังคับสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่องที่สี่สำนักงานปปชแจ้งว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏพยานหลักฐานในสำนวนคดีกล่าวหาว่าพลตำรวจตรีกฤษเปียแก้วกับพวกรวมสิบเอ็ดคน
สอบสวนช่วยเหลือนายวรยุทธ์อยู่วิทยา

ซึ่งเป็นเรื่องเรื่องที่คณะกรรมการปปชได้วินิจฉัยเสร็จเด็ดขาดแล้ว

แม้จะเป็นเรื่องกล่าวหาที่อาศัยมูลเหตุอย่างเดียวกัน
แต่ภายหลังก็ปรากฏข้อที่จริงเพิ่มเติมนะครับ
ว่ามีเจ้าที่ของรัฐและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกระทำความผิดในการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์
แก่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาผู้ต้องหา
และมีประเด็นการข้อเก่าหาเพิ่มเติม

หลักฐานเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเร็วของรถยนต์

หรือดำเนินคดีกับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาในข้อหายาเสพติด
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนั้น
ขอข้อมูลการทำธุรกิจการเงินของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
สำนักงานปปงปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดข้อเท็จจริง
และเอกสารส่งให้สำนักงานปปงดำเนินการตามกฎหมาย
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ
เรื่องที่ห้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งว่าคณะกรรมการพิจารณาและเสนอความเห็น
เพื่อดำเนินการตามรายงานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
กรณีสั่งไม่ฟ้องนะครับตามคำสั่งของสำนักงานแห่งชาติ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสามคณะ
เพื่อตรวจพิจารณาและเสนอความเห็นในประเด็นการดำเนินการทางวินัยข้าราชการตำรวจ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเพื่อตรวจพิจารณาและเสนอความเห็น
การเริ่มกระบวนการสอบสวนคดีอาญาใหม่ให้ถูกต้อง
การดำเนินคดีอาญากับเจ้าที่ของรัฐและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
และเพื่อตรวจพินาและเสนอความเห็นเกี่ยวกับการแก้กฎหมาย

ถูกต้องตามกฎหมายปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ
แล้วอย่างที่ผมบอกแล้วผมรังเกียจคนที่ทำผิดกฎหมายแล้วหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
ก็ดำเนินการเรื่องนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสร้างบรรทัศน์ที่ถูกต้อง
และเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
ในส่วนของคดีที่ฟ้องไปในขณะนี้
คดีจะหมดอายุความในวันที่สี่กันยาสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ก็ยังมีเวลาอยู่ตรงนี้ ในส่วนของความร่วมมือต่างประเทศนะครับ กองการต่างประเทศของตำรวจได้ทำได้
ได้ทำถูกต้องตามกระบวนการเป็นความร่วมมือของตำรวจสากลระหว่างประเทศ
หมายแดงนั้นมันเป็นเพียงการขอความร่วมมือระหว่างประเทศ
ว่าบุคคลนั้นเป็นที่ต้องการตัวของประเทศนั้น
แต่จะไม่มีผลต่อการที่ประเทศต่างจะเข้าจับกลุ่มนะครับ

หมายแดงที่อ้างมีการออกโดยอ้างอิงพาสปอร์ตปลอมหรือหมดอายุแล้ว

หมายแดงออกตามพาสปอร์ตที่มีอยู่ในขณะขณะนี้

แต่ข้อมูลอื่นเช่นภาพถ่ายลายนิ้วมือยังอยู่
ส่งผลต่อเลขพาสปอร์ตซึ่งจะเปลี่ยนกี่เล่มก็ตาม
ก็ยังคงมีข้อมูลอยู่ในระบบนะครับ
ได้มีการนำมาใช้หลังปีหกหนึ่งสมัยรัฐบาลผมนี่ให้
ให้มีการนำมาใช้แล้วก็จะขยายต่อไปอีกนะครับให้ครบถ้วน
แต่หมายแดงในกรณีเดิมนี้เกิดขึ้นเมื่อ ก่อนปีหกหนึ่งนะครับ

รัฐบาลไม่สบายใจไม่นิ่งนอนใจในทุกประเด็นที่มีความสนใจของภาคประชาชนและภาคสังคมนะครับ
แต่ก็ขอเห็นใจในการทำงานด้วยหลายอย่าง
ในเรื่องของคดีในเรื่องต่างเหล่านี้มันใช้เวลาพอสมควรนะครับ
มันผลีผลามทำอะไรรวดเร็วไม่ได้
หลายคนหนีคดีหลายคนสู้คดีอยู่หลายปีนะครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่าย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ หลักฐานวัตถุพยานพยานบุคคล
และสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้ข้อเท็จจริงนะครับ

ขอบพระคุณท่านนายกที่กรุณาตอบ

ค่อนข้างจะเป็นการตอบแบบเหมือนก่อนที่ผมจะอภิปราย
ประเด็นที่ผมอภิปรายก็คือเรื่องผบตรท่านไม่ตั้งกรรมการสอบ

ประเด็นที่ ท่านบอกว่าตั้งกรรมการสอบตำรวจ
คงจะเอาแบบตำรวจผู้เล็กผู้น้อยไม่มีตำรวจคนใหญ่ๆเลยครับ
กรณีอัยการท่านก็โยนไป
ถึงให้อายการสอบกันเองแต่ท่านไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
กรณีปปช ท่านก็ไม่บอกเลยว่าจะสอบอะไรจริงจังแค่ไหน
เพราะส่งไปเดิมก็เดี๋ยวบอกว่าความผิดไม่ร้ายแรงเหมือนเดิม
กรณีของสนช ที่บอกว่าสอบไหม

กรณีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ท่านก็ไม่ได้สอบตัวท่านเองอย่างไร
ผมเรียกทางตำรวจกองต่างประเทศมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา

ท่านไม่ได้แก้ปัญหาเลยเลยครับที่ท่านตอบมา

ถ้าไม่ทำท่านอย่าอยู่เลยครับกับตำแหน่งนี้
นายกรัฐมนตรีครับ นะครับ ก็ในหลายเรื่องที่ท่านพูดมาผมก็จะไปติดตามนะครับ ท่านนายกเชิญนะครับ
หลายเรื่องที่อาจจะยังเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ

ถ้าผมไม่รับผิดชอบผมก็ต้องก็ไม่ต้องทำนะ

หลายเรื่องก็ถูกปล่อยมาหลายรัฐบาลเหมือนกันแหละ

นะคุณก็พูดในธรรมนองแบบนี้

กรณีสอบสวนใครจะเกี่ยวข้องใครจะผิดจะถูก

ถ้าดำเนินการดำเนินคดีได้ก็ดำเนินคดี

ท่านก็พูดเสมอผมตั้งสองร้อยห้าสิบคน
ดูที่มาของสวสิ มีสองร้อยห้า
มีการเลือกตั้งมาห้าสิบคน
เลือกมาจากประชาชนห้าสิบคนนะครับ
ท่านพูดเสมอว่าผมเลือกทั้งหมด
เขาเลือกมาจากประชาชนห้าสิบคน นะ
คนก็เลือกที่คุณคนที่มีคุณสมบัติ

มันหยุดพูดกันได้บ้างแล้วอะนะนะ
ผมยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับใครก็ดำเนินการทั้งหมด